ยังมีอุบัติเหตุอีกหลายเหตุการณ์นะคะ อย่างที่จังหวัดนครนายกเป็นอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อ
พุ่งชนกับรถจักรยานยนต์ค่ะทำให้คุณตาวัยเจ็ดสิบปี
ซึ่งเป็นคนขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยถึงขั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนะคะผู้บาดเจ็บก็กำลังขี่รถไปเยี่ยมลูกชาย
แต่เลี้ยวตัดหน้ารถพ่วงกระทันหันก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ขึ้นนะคะ
เราไปติดตามเหตุการณ์ครั้งนี้พร้อมกับอุบัติเหตุอื่นที่เกิดขึ้นจากรายงานค่ะ
ตำรวจสพบ้านนาเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อชนกับรถจักรยานยนต์
บนถนนสายบ้านนาแก่งคอยช่วงหลักกิโลเมตรที่ สามสิบแปด ในพื้นที่บ้านท่ามาเฟืองหมู่สี่ตำบลป่าขะ
อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ที่เกิดเหตุพบนายบุญยังบุญเรืองอายุ เจ็ดสิบ ปี
ได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยมีรถจักรยานยนต์ล้มตะแคงอยู่กลางถนน
ห่างออกไปราว ห้าสิบ เมตรพบรถพ่วง สิบแปด ล้อคู่กรณีจอดอยู่ข้างทาง
และมีเศษชิ้นส่วนเสื้อผ้าของผู้บาดเจ็บขาดติดอยู่กับรถ สอบสวนคนขับรถพ่วงทราบว่า
กำลังไปบรรทุกปูนที่จังหวัดสระบุรีพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
นายบุญยังผู้บาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์ข้ามถนนเพื่อจะไปเยี่ยมลูกชาย
ซึ่งเปิดร้านไดนาโมอยู่ไม่ไกลแล้วพุ่งชนรถพ่วงอย่างจัง
กู้ภัยนำตัวนายบุญยังคนขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
และเจ้าหน้าที่เตรียมสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
กบินบุรีฉะเชิงเทราในพื้นที่หมู่สามตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรี
แล้วชนกับเสาไฟฟ้าส่องสว่างทำให้นายสันติวงมิตรอายุ สี่สิบสอง ปีคนขับ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
จุดเกิดเหตุอยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หน้าวัดหนองนมหนู
ซึ่งขณะเกิดเหตุชาวบ้านกำลังเตรียมงานทำบุญ
อุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้เสียชีวิตตรงจุดเกิดเหตุพอดี
เพราะที่ผ่านมามีผู้สังเวยชีวิตให้กับถนนเส้นนี้หลายราย
เชื่อว่าน่าจะมีดวงวิญญาณวนเวียนอยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
ขณะเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าสาเหตุเกิดจากอาการหลับใน
เพราะเป็นทางตรงยาวหลายกิโลเมตรแต่ยังรอสอบประคำผู้บาดเจ็บอีกครั้ง
ที่จังหวัดสมุทรสาครเกิดอุบัติเหตุรถกระบะบรรทุกตู้ขนส่งสินค้า
เสียหลักชนเสาไฟฟ้าและเกาะกลางถนนเศรษฐกิจ
ในพื้นที่หมู่สองตะบนอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบน

ส่วนคนขับรถกระบะและคนงานได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสามคน

เพราะสายไฟขาดแล้วหล่นลงมาบนถนน
เกรงว่าจะเกิดอันตรายกับเจ้าหน้าที่และผู้สัญจรผ่านไปมา
คนขับรถกระบะระบุว่ากำลังบรรทุกม้วนผ้าไปส่งให้ลูกค้า
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์พุ่งออกมาจากซอย
จึงหักหลบกระทันหันทำให้รถเสียหลักปีนเกาะกลางถนน
แล้วพุ่งชนเสาไฟส่องสว่างก่อนจะพลิกตะแคง
ตำรวจสพกระทุ่มแบนเชิญคนขับรถกระบะไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
และแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินของทางราชการเสียหาย